แหมได้พูดคำนี้กันเต็มปากเต็มคำนะคะ
เริ่มต้นศักราชใหม่เดือนใหม่
ขอให้อะไรใหม่เป็นสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ปีนี้เป็นปีกระต่ายด้วยนะคะกระต่ายหูยาว
ขอให้ปีนี้เราฟังกันเยอะฟังกันให้มากขึ้น
มีอะไรคุยกันไม่สำคัญเท่ามีอะไรฟังกันหรือเปล่า
ต่อให้การฟังของเรานั้นบางเรื่องเราอาจจะไม่เห็นด้วย
เรื่องมีคนที่คิดต่างจากเราก็แค่เคารพความต่าง
แล้วก็ใช้ความต่างนั้นหาวิธีในการที่จะอยู่กับความต่างนั้นให้ได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของความรัก
ใช้วิธีการเดียวกันเลยคือฟังกันเยอะนะคะ
แล้วก็มาเจอกันในเวลาแบบนี้เพื่อจะได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตรักของใครๆ

สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะน้องพิมนะคะ
กับแฟนมาห้าปี แฟนของพิมพ์เป็นผู้ชายที่หลายๆคนใช้คำว่าไม่หล่อ อ้วน ผิวคล้ำ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพิมหาได้ดีกว่านี้เยอะเลย
แต่พิมไม่สนค่ะเพราะว่าเคยคบคนหน้าตาดีแล้วนิสัยแย่ใส่เรา
ก็เลยเข็ดนะคะลองเลือกคบคนที่นิสัยบ้างไม่ใช่หน้าตาบ้าง

แฟนของพิมไม่หล่อแต่นิสัยดีค่ะพี่
เอาใจและตามใจพิมพ์และครอบครัวทุกอย่าง
แม่ของพิมชอบแฟนคนนี้มาก
ถึงขั้นบอกว่าถ้าจะแต่งงาน
แม่ก็ขอคนนี้นะไม่เอาคนอื่น
ดูสิคะแม่พิมรักเขาขนาดไหน
แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมคะพี่

เฟรนลี่มากถึงมากเกิน

และเขาเองก็ยินดีคุยกับทุกคน
ทุกครั้งที่เราเริ่มสงสัยว่า

พอถามเขาเขาก็จะมีเหตุผลเสมอ
บางครั้งพิมเจอหลักฐานนิดหน่อย

แต่พอเขาเริ่มรู้ก็จะไหวตัว
ออกห่างจากผู้หญิงเหล่านั้นทันที

เอามาให้ใช้มาเอาใจค่ะ

ก็คือเขาจะไปร้องไห้กับแม่
บอกว่ารักเราอย่างนั้นอย่างนี้
รวมถึงมีการพาพิมไปไหว้พระสาบาน

ซึ่งอันนี้พิมจะไม่สาบานร่วมกับเขานะคะ

ด้วยการทำร้ายตัวเองให้ป่วยจนเข้าโรงพยาบาล

สุดท้ายใจพิมมันไม่แข็งพอค่ะพี่

ใครก็ตามทีที่มักจะทำร้ายตัวเอง

แล้วบังเอิญว่าพอเรียกร้องเมื่อไหร่

งั้นก็ทำแบบนี้สิทำเรื่อย
นะคะไม่รู้นะถ้าหนูใจแข็งพอ

เขาได้ใจเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำร้ายตัวเอง
เดี๋ยวน้องก็จะต้องหันมาสนใจเขา

แม่จะบังคับให้เรากลับมา

บางทีหลายๆครั้งเราเองเป็นคนที่
นิสัยหรืออุปนิสัยนี้ของเขาด้วย
นะคะ อะ เรามาฟังเรื่องราวต่อ

ถามว่าทำไมถึงทนกับพฤติกรรมซ้ำซาก

พิมไม่เจอหลักฐานชัดมั้งคะ

ทำให้เรากลายเป็นคนขี้ระแวงค่ะพี่
พยายามหาทางจับผิดเขา
แล้วก็เหมือนบุญที่พิมทำส่งผล
ในที่สุดก็จับได้จริงด้วย

ช่วงหยุดยาวเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แฟนถามพิมว่าไปเที่ยวที่ไหนไหม

งั้นเขาขอกลับไปบ้านพ่อที่ลำปางนะ

เขาบอกว่าไปหนึ่งอาทิตย์กะจะลาพักร้อนเพิ่ม

ก็เลยไม่ได้ไปกับเขาและไม่รู้ทำไมค่ะพี่

เครื่องนี้มีฟังก์ชันดักฟังเสียงได้ด้วย

เสร็จปั๊บแอบไปใส่ในรถของเขา
วันแรกที่เขาไปทุกอย่างปกติมาก

ก็เห็นว่ารถเขาเคลื่อนที่ไปแถวสนามบินลำปาง

ถ้าก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้บอกพิมว่า
วันนี้จะอยู่ซ่อมบ้านพ่อทั้งวันนะ

นี่น้องพิมพ์เล่าแล้วแบบใจระทึกตามไปด้วยเลยอะ

เป็นรุ่นน้องในออฟฟิศที่พิมรู้จักดี

มันมีทั้งความคิดถึงโหยหา

พาชู้ไปกกไกลถึงบ้านพ่อที่ลำปาง หลัง
จากนั้นพิมก็เลยแกล้งโทรเข้ามือถือเขา

คนที่รับสายไม่ใช่แฟนแต่เป็นพ่อของแฟนค่ะ
พ่อแฟนบอกว่าตอนนี้แฟนซ่อมหลังคาอยู่

พ่อกับแฟนรวมหัวกันหลอกพิมพ์แน่นอน
วินาทีนั้นค่ะ พิมตัดสินใจได้ทันทีว่าความสัมพันธ์นี้ต้องจบ
แต่เราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา พิมก็เลยลางาน
ชวนแม่นั่งรถทัวร์ไปหาเขาที่ลำปางคืนนั้นเลย
บอกแม่ว่าจะพาไปเซอร์ไพรส์แฟนแต่ไม่ได้บอกแม่นะคะว่าจะพาไปจับโป๊ะ
ซึ่งตลอดการเดินทางพิมก็คุยกับแฟนตามปกติค่ะ
เขายังมีหน้ามาบอกพิมพ์ด้วยนะคะว่าวันนี้ซ่อมหลังคาเหนื่อยมากเลย
เพลียมากคงต้องนอนเร็วนะพรุ่งนี้ก็ยังยุ่งเพราะต้องทาสีบ้าน
พอพิมเดินเข้าไปบ้านพ่อ พ่อเห็นหน้าหนูปั๊บเขาหน้าถอดสีเลย
ซึ่งพิมไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินขึ้นไปเคาะประตูห้องนอนของเขา
พอเปิดประตูหลักฐานเต็มตาค่ะพี่ชู้นอนบนเตียง
เขารีบอธิบายว่าน้องเขามาเที่ยวไม่มีที่พักก็เลยให้พักในห้อง
แต่พี่คะในบ้านเขามีห้องเยอะแยะทำไมต้องมานอนห้องเดียวกับแฟนพิมพ์ด้วย
เขายังโกหกแก้ตัวไม่เลิกค่ะตอนนั้นพิมพ์ไม่ด่าสักคำ
แต่เขาไม่ยอมเลิกขอให้พ่อเขาช่วยพูดอ้อนวอนแม่พิมพ์ให้ช่วยกล่อม
แต่พิมตัดสินใจเด็ดขาดและเดินออกจากชีวิตเขาตั้งแต่วันนั้น
แต่แทนที่จะจบเขาก็ยังตามง้อพิมพ์ทุกวิถีทางนะคะ
ขอความเห็นใจจากแม่เข้ามากราบแม่ขอร้องแม่
แม่พิมก็รักเขาจังเลยค่ะพี่ใจอ่อนเหมือนเดิม
และยังพูดกล่อมให้พิมพ์คืนดีเห็นแก่ความดีของเขา
ปฏิญาณกับตัวเองว่าปีหน้าหรือว่าปีหกหก
เขาต้องไม่อยู่ในวงจรชีวิตพิมอีกต่อไป
อยากเริ่มต้นปีด้วยอะไรดีๆแต่ติดที่แม่ไม่ให้ความร่วมมือเลย
แม่ยังให้เขาเข้ามาง้อพิมถึงในบ้าน
เป็นสายให้แฟนว่าพิมพ์ไปไหนทำอะไรบ้าง
ควรทำยังไงดีคะพี่อ้อยคะจะปีใหม่แล้ว
ก็อยากมีชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องมีเขา
อยากให้เขาออกไปจากชีวิตพิมโดยที่แม่เลิกหนุนหลังเขาสักที
ตอนนี้พิมรู้สึกรำคาญมากทนเห็นหน้าเขาไม่ไหวแล้วจริง
อืม ทั้งหมดอยู่ที่ใจน้องค่ะพิมคะ
พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราทั้งชีวิตเรานะเราต้องยอมรับก่อน
ท่านรักว่าที่ลูกเขยจนไม่แคร์ความรู้สึกลูกสาวเชียวหรือ
ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะพี่ว่าถ้าเราชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง
น้องตัดสินใจได้เลย ไอ้ความสัมพันธ์แบบที่แบบวนลูป
นอกใจจับได้ให้อภัยเสร็จปั๊บนอกใจจับได้ให้อภัย
มันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยอะค่ะเหมือนเวียนไหว้ตายเกิดอะ
แต่มันจะกลายเป็นเวียนไหว้ตายและไม่เกิดสักทีเพราะมันจะจมแต่ความทุกข์แบบเนี้ย
สุดท้ายเราต้องยอมรับนะคะไม่มีใครเป็นของตายของใครนะ
คิดว่าหลอกเราง่ายเหรอพูดอะไรก็ได้
พอจนมุมขึ้นมาเมื่อไหร่ก็วิ่งไปนู่นค่ะขอให้พ่อช่วยขอให้แม่ช่วย
นี่คือผู้นำครอบครัวของเราจริงๆหรือ
น้องพิมคิดดูนะไม่รู้สิพี่อ้อยว่าดูไม่ค่อยแมนเท่าไหร่นะ
รักใครให้ซื่อสัตย์มันยากตรงไหน รักเขาน้องพิมไม่เห็นมีใครเลยอะ
แต่ทำไมเขาต้องนอกใจเราอยู่เรื่อยๆ แปลว่าไม่แคร์ความเสียใจของเราเลยหรือไง
น้องคุยกับแม่ก่อนนะคะแม่อยากให้หนูร้องไห้ทั้งชีวิตหรือเปล่า
อยู่ในบ้านเราเป็นแฟนเราออกจากบ้านเป็นแฟนใครก็ไม่รู้
หนูไม่พร้อมจะมีชีวิตคู่แบบที่รู้ทั้งรู้ว่าไม่รอดแน่
กอดคุณแม่แน่นแล้วบอกว่าแม่เชื่อมั่นในการตัดสินใจของหนูนะ
ชีวิตทั้งชีวิตของหนู หนูอยากดูและคัดคนที่หนูมั่นใจ
ว่าหนูรักและมีความเสี่ยงน้อยที่สุดที่จะพัง
ช่วงนี้หนูอยากใช้เวลาทบทวนในวันที่หนูอยากอยู่คนเดียว
อย่าพยายามให้เขาเข้ามาใกล้หนูนะคะแม่
เพราะนอกจากไม่สบายใจแล้วหนูยังรู้สึกรำคาญ
หวังว่าแม่จะเข้าใจนะในความรู้สึกของหนู
คำว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกแต่อาจจะไม่ได้ครองใจคนเสมอไปค่ะ
หลายครั้งยิ่งพยายามยิ่งได้ผลตรงข้าม
หนูอยากบอกแม่แบบนี้และก็ช่วยฝากไปบอกเขาด้วย
คือไม่ว่ายังไงอะค่ะในทุกคู่รักนะ
เรามีช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่ได้อยู่ด้วยกัน
รักกันอยู่ต้องดูแลค่ะอย่ามารู้สึกแย่ตอนกำลังจะจากไป
ซื่อสัตย์ที่ให้กันมันยากตรงไหนเหรอคะ
รักเราแค่ไหนเชียว มีเราคนเดียวยังไม่ได้เลย
ถ้าให้กันไม่ได้ให้ถือว่าเราไม่รักกันมากพอค่ะ
นอกใจไม่ใช่เรื่องพลาด มันคือความประมาทที่เกิดขึ้นอย่างตั้งใจ
น้องคะวันที่ไปลำปางคิดดูดีๆนะ
เขาพากันไปนอนในห้องเขาขนาดนั้น
ถ้าน้องไม่เอกใจไม่คิดจะตามไป
น้องคิดว่าเขาจะหลอกเราไปถึงเมื่อไหร่
รักเขาพี่เข้าใจนะคะ แต่ถ้าปล่อยให้เขาหลอกเราได้เรื่อย
ยิ่งให้อภัยบ่อยเท่าไหร่ ยิ่งเหมือนเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาทำร้ายเราได้มากขึ้น
ของตายรักได้และเจ็บเป็นค่ะไม่มีใครเป็นของตายของใครได้ทั้งชีวิตนะคะ
น้องต้องรู้ว่าเมื่อน้องรักได้น้องเจ็บเป็นน้องต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง
เข้าใจนะคะว่าน้ำตาเป็นของเราไม่ต้องไปซื้อหาจากที่ไหน
แต่ก่อนจะเสียน้ำตาครั้งต่อไปขอให้คู่ควร ไม่ใช่เจ็บซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำเพราะคนเดิมๆ
ที่เพิ่มเติมคือเรายอม ไม่มีใครสามารถทำร้ายหัวใจเราได้
ถ้าเราไม่ยอมค่ะและถ้าเขาไม่รักเรามากพอจะซื่อสัตว์
ตัดเขาออกจากชีวิต หลายๆครั้งนะคนที่นอกใจกลายเป็นคนที่ได้สิทธิพิเศษอะค่ะ
เพราะคนซื่อสัตว์อย่างน้องมักจะเลือกถามว่าตกลงเขาจะเลือกใคร
ตกลงเขาจะเอายังไง ทำไมล่ะคะเราถึงให้สิทธิ์คนทรยศได้เลือกก่อน
เราคือคนที่ซื่อตรงกับคนรักทำไมเราไม่เป็นคนที่เลือกบ้าง
ถามตัวเองดูดีๆค่ะ อันนี้ฝากเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนด้วยนะคะ
ปีเก่าอะไรไม่ใช่หรืออะไรก็ตามที่คอยทำร้ายจิตใจ
ทิ้งไว้ในปีนี้ ปีหน้าฟ้าใหม่ ขอให้เจอคนดีๆ มีวันดีๆ อยู่รอบๆตัว
บางทีปีนี้อาจจะเป็นปีแห่งการทบทวนนะคะ
ตลอดปีที่ผ่านมาเราเจออะไรบ้างที่หนักหนา
ที่เรามัวแต่ทนทนทนและพอเวลาผ่านไปมานั่งนับปีค่ะว่า
พี่คะหนูคบกับเขามาสิบปีแล้วค่ะ แล้วพอถามว่าสิบปีเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องอดทนค่ะเพราะเขามีคนอื่นตลอด
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องนับสิบปีของความผูกพันค่ะ
นี่คือสิบปีแห่งความอดทนต่างหาก
และน้องเห็นไหมคะว่าหลายครั้งที่เราลงทุนด้วยความอดทน ผลที่ได้คืออะไรอะ
บางทีอดทนแทบตายให้ได้คนหลายใจมาอยู่ใกล้
และทำร้ายเราไม่รู้จักเลิกแบบนั้นมันคุ้มหรือเปล่า
เข้าใจนะคะคำสอนที่เรามักจะได้ยินว่าเป็นผู้หญิงก็ต้องอดทนสิ
แต่การอดทนต้องอดทนกับคนที่คู่ควรค่ะ
อย่าอดทนเพื่อเขาจนใจร้ายกับตัวเรา
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะขอให้ปีใหม่นี้
เป็นปีที่เราได้เจอแต่สิ่งดีคนดีและเป็นคน
เลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราให้เป็นสิ่งดี
อย่าใช้ชีวิตแบบว่าก็เขาไม่ยอมเลือกใครอะค่ะ
ก็เขายังไม่ตกลงว่าจะเลือกใครหรือเขายังไม่บอกเลยค่ะ
ว่าเขาจะเอายังไงเขายังไม่มาบอกเลิกเลยนะคะ
เนี่ยถ้าบอกเลิกแล้วนะหนูจะได้ชัดเจนกับตัวเอง
ได้ไปจากเขาสักที หลายครั้งคำว่าเลิก
สิ่งที่เขาทำล้ำกับคำว่าเลิกที่เขาควรบอกตั้งนานแล้วนะคะนะ
ทบทวนค่ะและอย่าลืมส่งกำลังใจให้ตัวเอง
ขอบคุณตัวเองที่สามารถผ่านวันเวลายากมาได้จนกระทั่งถึงปลายปีนะคะ
ขอบคุณมากมายกับความไว้ใจที่ส่งคำถามเข้ามาเรื่อย